จากเรื่องราวข่าวงูข่าวเบากันบ้าง
เรามาดูเรื่องของการเมืองแหละครับ
เรื่องของสถานการณ์การชุมนุมที่ร้อนแรงขึ้นไปเรื่อยนะครับ
วันนี้ คุณชวนหลีกภัยประธานรัฐสภา
ได้เรียกหลายฝ่ายเพื่อที่จะมาสื่อสารซึ่งกันและกัน
ว่าจะหาทางออกกันยังไง
หรือจะใช้วิธีใช้กลไกของรัฐสภาในการหาทางออกนะครับ
หรือว่าทางพักร่วมรัฐบาลว่ายังไงกันบ้าง
ก่อนหน้านั้นพักฝ่ายค้านเขาก็เตรียมที่จะยื่นข้อเสนอ
ในการขอให้เปิดการประชุมสมัยวิสามันขึ้น
เพื่อที่จะแก้ไขเรื่องของสถานการณ์การชุมนุมในขณะนี้นะครับ
ซึ่งที่รัฐสภานะฮะทั้งหัวหน้าพักทั้งตัวแทนพักการเมืองทุกพักนะฮะ
ได้เข้าหาบรือ ขออภัยนะครับ
ได้เข้าหาบรือกับนายชัวร์หลีกภัยประธานรัฐสภา
เพื่อวางแผนแนวทางให้สภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
หาทางออกถึงวิกฤตการณ์การเมือง
ซึ่งนายชัวร์หลีกภัยบอกว่าฝ่ายสภาผู้แทนราษฎร
ตอนนี้จริงไม่สามารถแทรกแทรงการทำงานของรัฐบาลได้
ก็เลยต้องเรียกเข้ามาพูดคุยกันก่อน
สื่อสารกันก่อนว่าจะหาทางกันยังไงดี
จะได้ข้อสรุปกันอย่างไรก็อยู่ที่การพูดคุยกันในวันนี้
ก็อาจจะส่งเป็นข้อแนะนำข้อเสนอแนะไปยังฝ่ายที่เกี่ยวข้อง

ส่วนเรื่องของการขอให้เปิดประชุมสมัยวิสามัน
จริงถือเป็นหนทางหนึ่งที่จะทำให้ทุกฝ่าย
มีเวทีหาทางออกร่วมกัน แต่ก็ยัง
แต่ก็ไม่ทำให้หาทางออกได้ทันทีนะฮะ
เพราะเหลือเวลาอีกสิบวันนู่น
ตามขั้นตอนถ้าจะต้องเปิดจริง
ก็จะต้องมีขั้นตอนก่อน
หรือไม่ถ้าจะเป็นการเปิดประชุมสภา
สมัยสามัญก็จะเริ่มขึ้นแล้ว

วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยเขาจะมีการเปิดประชุมสภาสมัยสามัญ
ก็มีการประกาศเป็นกฤษฎีกา

แต่ทีนี้ครั้นว่าจะมีการมาแทรกกลางเนี่ย
ก็คือเปิดประชุมสมัยวิสามัน
ขึ้นมาเนี่ยเหลือเวลาอีกสิบกว่าวัน
ตรงนี้ต้องดูว่าจะมีช่องทางหรือวิธีการไหนได้บ้าง
เบื้องต้นจะใช้วิธีการ
ใช่จะใช้วิธีการคือประกาศเป็นพระราชกฤษฎีกา
นายกรัฐมนตรีจะเอาเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมคอรมอลพรุ่งนี้
คอรมอต้องเห็นชอบก่อนนะคะ
มันก็จะมีขั้นตอนระหว่างทางตรงนี้นะฮะ
มันก็อาจจะไปประจวบเหมาะซ้อนช่วงเวลา

ฟังเสียงของคุณชวนหลีกภัยนะครับ

ผมเองจะเป็นคนที่ทำเรื่องส่งไปยังฝ่ายบริหารเขา
คือเราเข้าใจบทบาททั้งหมดเนี่ยฝ่ายบริหารก็เป็นผู้ดูแล
ข้อที่จะบอกว่าเปิดสภาปุ๊บปัญหาหมดปั๊บ

แต่ว่าเผื่อว่าทุกฝ่ายจะได้มาพูดกันในที่ประชุมนะครับ
แล้วก็หาทางออกร่วมกัน
บางคนก็ว่าเหมือนว่าคุณชวนเรียกสแตนบายเหมือนกันนะ
เผื่อที่จะมีการลงเสียงนะฮะหนึ่งในสามของสอสอทั้งหมด
ในการขอให้มีการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามันได้
ก็ต้องหาทางออกแต่ว่าคุณชวนก็บอกว่า
ทางออกในสภาน่าจะยังมีอยู่
สภาน่าจะมีกลไกในการหาทางออก
กับเหตุวุ่นวายเหตุชุลมุนที่เกิดขึ้น

การหาบรือสามฝ่ายในวันนี้
จะต้องทำให้สังคมมั่นใจได้ว่า
จะสามารถแก้ปัญหาและหาทางออก
และเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนได้ในเวลาแบบนี้นะครับ
การหาบรือนี้จะต้องจบโดยเร็ว
แม้จะไม่ได้รายละเอียดมากนัก
แต่ก็ต้องมีแนวทางสักแนวทางหนึ่งที่แน่นอน
แล้วก็เชื่อว่ามาตรการสำคัญในการหารือกันวันนี้
ก็คือเรื่องของการเปิดประชุมวิสามันแบบเร่งด่วน
ตามที่ฝ่ายค้าเขาเรียกร้องมา
แม้จะมีเวลาเหลืออีกแค่สิบวัน
ก่อนที่จะมีการประชุมรัฐสภาสมัยสามัญก็ตามนะฮะ
และเมื่อมีการเปิดประชุมสมัยวิสามันแล้ว
จะต้องหาบรือเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูลทันที
แล้วก็ให้มีการโหวตลงมติทันทีว่าจะรับหรือไม่รับ
และเชื่อว่าหากโหวตผ่านสถานการณ์จะดีขึ้น
แต่ถ้าไม่ผ่านก็จะสามารถยื่นต่อการประชุมสมัยสามัญได้
เห็นไหมฮะกลางทางมันก็มีข้อดีแบบนี้
ประชุมกันไว้ก่อนผ่านไม่ผ่านเรื่องของรับหรือไม่รับรัฐธรรมนูล
การแก้ไขรัฐธรรมนูลก็จะได้ไปพูดคุยกันต่อ
ในการประชุมสมัยสามัญหนึ่งพฤศจิกายนนะฮะ
โดยนายสุธินบอกด้วยนะครับว่านายกรัฐมนตรีจะต้องเป็นคนถอดสลักปัญหานี้
หรือหากพักร่วมรัฐบาลถอนตัวจากการเป็นพักร่วม
ก็ถือว่าอาจจะเป็นอีกทางออกหนึ่งก็เป็นได้นะฮะ
แล้วก็มีโหนที่ชื่อว่าโหนวสุได้ทำนายเรื่องของดวงเมืองไทยเอาไว้
ตั้งแต่เดือนมกราคมปีหกสาม
บอกว่าในปีหกสามจะเป็นปีที่การเมืองไม่นิ่ง
มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาที่น่าตกใจ
ในความแม่นยำที่โหนวสุได้ทำนายไว้ตั้งแต่ต้นปีนะฮะ
คือโหนวสุทำนายว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์
ถึงตุลาคมปีหกสามจะเป็นช่วงที่เกิดการชุมนุมประท้วงรัฐบาล
แล้วก็ม็อบการเมืองต่างขึ้นมากมายต่อเนื่อง
ทุกเดือนจะต้องมีม็อบมาปิดถนนกดดันรัฐบาล
ให้ต้องยุบสภาเลือกตั้งใหม่หรือว่าเปลี่ยนตัวนายกกับคอรมอ
ไม่มีพักรัฐบาลร่วมกับพักฝ่ายค้าน

ที่เป็นไปตามการโคจรของดาวพฤหัสและดาวเสา
ซึ่งตามสถิติเมื่อดาวใหญ่ทั้งสองดวงนี้โคจรผิดปกติ
และสัมพันธ์กับดาวพฤหัสและดาวเสาเดิมในดวงเมือง
ก็มักจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงรัฐบาล
หรือการเปลี่ยนแปลงคั่วการเมืองครั้งใหญ่เสมอ
ซึ่งการโคจรของดาวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้
ค่อนข้างจะคล้ายกับปี สองพัน
ปีที่สำคัญคุณที่เรามีการเปลี่ยนแปลง
เรื่องของระบบการปกครองนะฮะ
ดังนั้นทางโหนวสุเคยทำนานไว้เคยทำนายไว้
ชัดเจนเลยว่าปีหกสามนี้จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง
ทางการเมืองครั้งสำคัญ

ในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง
ให้ตรวจสอบแล้วก็ให้ระงับการออกอากาศของสื่อทีวีสี่สื่อ
ขอยืนยันในการทำหน้าที่ตามวิชาชีพสื่อให้ข้อเท็จจริง
และให้บทวิเคราะห์แก่ประชาชนเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม
ด้วยความบริสุทธิ์ใจนะฮะแล้วก็เรียกร้องต่อผู้ที่เกี่ยวข้อง
ให้มีการใช้อำนาจและรับผิดชอบต่อสังคมอย่างเที่ยงธรรมด้วยนะครับ
เป็นผู้ก่อตั้งสำนักข่าวนี้นะฮะก็มีการโพสต์เหมือนกัน
บอกว่าขอบคุณเพื่อนที่เป็นห่วงและให้กำลังใจ
จนถึงขณะนี้ยังไม่มีคำสั่งใดๆมาทางกองบรรณาธิการทางเรายังคงปฏิบัติหน้าที่ต่อไปตามหลักวิชาชีพสื่อสิทธิเสรีภาพสื่อจรรยาบรรณจริยธรรมและกฎหมายแล้วก็มีการแจ้งบอก
ตรวจสอบว่าจะถูกปิดเนี่ยก็ตรวจสอบว่าเป็นคำสั่งมาจริงๆนะฮะแต่ว่ายังไม่มีการดำเนินการใดๆตอนนี้
โดยระบุว่าเราและสื่อหลายสำนักอาจจะถูกปิดโดยรัฐ
ปิดกั้นสื่อเป็นการกระทำของเผด็จการไม่ใช่ประชาธิปไตยอย่างที่เขาหลอกลวง
ขอประนามรัฐที่พยายามคุกคามแล้วก็ปิดกั้นสื่อ
แม้เพจ หากเราจะถูกปิดจริงตามเอกสารที่ปรากฏ
แต่ด้วยพลังของประชาชนเราจะกลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิม
เพื่อป้องกันการถูกปิดทางกลุ่มเองก็ได้เปิดเพจสำรอง
แล้วก็ตอนนี้โอ้แฮชแท็กร้อนแรงเลยแฮชแท็กที่ว่า
หยุดคุกคามสื่ออิสระเต็มฟีดไปหมดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะแต่เดี๋ยวนี้ประชาชนใครก็เป็นสื่อได้นะครับ